เขาบอกโอ้โหแฟนคลับรุมล้อมหมอลำเลยนะฮะ
รอบตัวเลยหมอลำก็ต้องสู้ชีวิตต่อ

แมงเม่าโอ้โหคุณ

นี่แดนเซอร์หรือว่าหมอลำเองก็ต้องสู้ชีวิต

ทั้งที่แมงเม่ามีเป็นล้านล้านตัว

เต้นไปปัดไปเต้นไปปัดไป

ขึ้นจริงนะโอ้โหแมงเม่า

คนใช้ติ๊กต๊อกนะคะเขาเอามาโพสต์ไว้

เมาแมงเม่าพระเอกเต้ยท้า
แมงเม่าอาจารย์อำเภอเอราวัน

แฮชแท็กนุกเกอร์เสียงอีสานเสียงอีสาน
มิติใหม่พระเอกคนประจำ เออนะฮะ

แหมมีแฟนคลับมีอะไรเขาถ่ายไว้ด้วย

เล่นไฟบนเวทียุบยับไปหมดและมี